สาวคนนี้ค่ะห่างหายจากหน้าจอละครไปพักใหญ่เลยนะ
สำหรับน้องโมมนชนกนะคะกลับมาคราวนี้โอ้โหกลับมาทวงบันลังความแซ่บ
เพราะว่าได้มาโชว์ฝีไม้ลายมือทางการแสดงแบบเข้มข้นสุด
เพราะว่าตีบทแบบแตกกระจุยเลยล่ะค่ะคุณผู้ชม
ความร้ายกาดในบทบาทเพื่อนหลอกเพื่อนนี่
หรือจะเป็นบทเลิฟซีนร้อนฉ่ากับหนุ่มก๊อตอิทธิพัฒน์ที่ดุเด็ดเผ็ดร้อนเหลือเกิน

โมมนชนกเนี่ยเปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐนะคะว่าตอนนี้เนี่ยหมดสัญญากับทางช่องสามแล้ว
ก็เลยออกมาเป็นนักแสดงอิสระโดยจะมีละครเรื่องใหม่กับพี่ชอตเร็วนี้ค่ะ
สำหรับความรักกับนักธุรกิจหนุ่มหล่อวีจิราวัตรตอนนี้เนี่ยก็เลิกรากันไปแล้วแหละ

สาวโมบอกเลยหมดสิทธิ์นะคะเพราะว่าไม่ได้เจอหรือว่าพูดคุยกับพี่มานานแล้วล่ะค่ะ
คือตอนนี้โมเป็นฟรีแลนซ์แล้วค่ะแล้วก็จริงมีคนติดต่อมาตลอด

พี่ชอต คือพี่ชอต ก็ตอนนี้ก็โสดค่ะ
คือไม่ได้เหงาเพราะว่าวันก็คือมีเรื่องต้องทำเยอะ
ต่อให้ไม่ได้ถ่ายละครมันก็ต้องไปถ่ายยูทูป
โมไม่ได้คุยกับพี่บี้เลยคือจำ จริงเหรอ ไม่นานมากนานแบบก่อนโควิดอีกมั้งคะ นานแล้วอะ
ก็ ก็ไม่โมว่าเป็นอย่างนี้ดีกว่าค่ะ อ่าคุณผู้ชมคะใครที่เป็นแฟนคลับน้องโมมนชนกนะให้ไปติดตามช่อง YouTube ดิฉันขออภัยพูดผิดเมื่อสักครู่นี้ ชื่อว่าโม อืม
น Happy Girl นะคะยอดวิวเนี่ยพุ่งปรี๊ดทุก อี พี เลยนะคะแล้วตอนนี้เนี่ยทราบมาว่าน้องเนี่ยติดโควิดอยู่ด้วยนะคะยังไงก็หายไวๆนะจ๊ะน้องโมจ๋า